หนึ่งเรื่องที่เราเคยเล่ากันไว้นานแล้ว
ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโรคโควิดสิบเก้านะ

เพราะมีคนที่เขาเลี้ยงสุนัขเอาไว้อย่างคนใจดีอย่างพี่ตะ
ตลกบ้าหมาตะติ้งโหน่งจำได้ไหมที่จังหวัดปทุมธานี ค่ะ
คือเขาเคยมาวิงวอนขอให้ใครที่ใจบุญช่วยบริจักษ์อาหารเม็ดอาหารสุนัขหน่อย

อยากจะได้ของบริจาคหรือยังไง คือ
เรียกร้องว่าอย่าอย่าเอาหมามาฝากไว้ที่เขาเลยเขาเลี้ยงไม่ไหวแล้ว
ไปดูเท่าที่มีอยู่ตอนนี้ก็สาม สามร้อยเกือบเกือบสี่ร้อยตัวแล้วนะ ก็มีเยอะแล้วนะ โอ้โห

ที่นี่บ้านของตลกบ้าหมาตะติงโหน่ง

รู้จักกันดีกับพี่ตะนะครับคือ
เพราะพี่แกต้องไปแสดงตลกเพื่อหาเงินมาจุนเจือครอบครัว
แล้วก็เอามาให้น้องหมาที่เลี้ยงเอาไว้

มาบริจาค ถูกต้องเอามาบริจาคให้เยอะเลย
คือหมาที่นี่มันแปลกอยู่อย่างหนึ่ง
รู้ไหมมันชอบกินอะไร มันชอบกินข้าวสาร กินอะไร
ข้าวหุงสุกคลุกกับปลากระป๋อง
คือพี่แกเลี้ยงอย่างนั้นแต่อาหารเม็ดมันก็กินนะไม่ใช่ว่ามันไม่กิน
ทีนี้ปัญหามันเกิดบางอย่าง
ยังไงเขาบอกว่ามีคนเอาสุนัขมาให้พี่ตะแกเลี้ยงด้วย
เอามาเพิ่ม ใช่เอาไม่เชื่อไปลองฟังเสียงพี่ตาดูครับ

มีคนใจดีซื้อข้าวสารอาหารเม็ดให้ที่บ้านก็กราบขอบพระคุณนะครับ
แต่สิ่งที่ตามมาคือมีคนเอาหมามาให้เราเยอะมากเลย
ตั้งแต่ออกข่าวไปได้รับหมามาประมาณหกสิบกว่าตัวนะครับ

บอกคุณชนะขอบคุณคุณชนะมากเลยนะที่ช่วยออกข่าวให้

ขออะไรคะ ขออาหารเหรอครับ
ขอบอกคนอื่นหน่อยว่าไม่ต้องเอาหมามาให้ผมแล้ว
คือนอกจากมาบริจาคอาหารแล้ว มาบริจาคหมาด้วยเหรอคะ? อืม
ใช่เอาหมามาให้พี่แกเลี้ยงอีก

ขอความกรุณาแล้วกันนะครับพี่แกรับไม่ไหวจริง
เพราะตอนนี้มีประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย ตัวมีเยอะมาก
แล้วถามว่าพี่ตะแล้วช่วงนี้พี่ตะทำไงอะ
ก็ออกไปทำงานไม่ได้แล้วหางงหาเงินไง
คือพี่ตะเนี่ยไม่มีงานแสดงก็จริงตอนนี้
แต่แกเนี่ยก็ไปช่วยคุณแฟนขายกาแฟอยู่ที่ตลาดวัดประสิทธิเวศ
อยู่ที่คลองสิบห้าปฐุมธานี
ก็ขายเฉพาะวันเสาร์วันอาทิตย์เท่านั้นแหละฮะ
คือใครมีโอกาสไปอุดหนุนทางนั้นกับแกก็ได้นะ
ไม่ได้ว่าอะไรหรือว่าใครอยากจะนำอาหารสุนัขไปให้
อันนี้ก็ไม่ว่ากันเอาไปให้ได้เลย
แต่ขออย่างเดียว ใช่แต่ขออย่างเดียวอย่าเอาหมาไปให้ ให้ได้
อย่าเอาสุนัขไปบริจาคเอาอาหารไปบริจาคได้
เพราะว่าเขาก็หารายได้เสริมในช่วงนี้

เพราะเวลาไอ้หมาใหม่ไปเจอหมาเก่าหมาเจ้าถิ่น
ทะเลาะกันอีกกัดกันเสียงดัง
เอาหมาไปให้คนอื่นเนี่ยเอาภาระไปให้เขานะ

ทำบุญอย่าทำบาปเพิ่มแล้วกันนะคะ